ไปดูที่แพร่นะคะมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้น
แล้วก็มีคนถ่ายคลิปมาเอามาลงในโลกโซเชียล
เขาบอกว่ามันเป็นการทารุณกรรมสัตว์อีกแล้ว

กำลังเอาหมาของเพื่อนบ้านเนี่ยนะคะ
แขวนเอาไว้ที่กับประตูหน้าบ้านของตัวเอง
แล้วก็ใช้กันไกลตัดกิ่งอะค่ะตัดเขี้ยวมันออกมาสี่เขี้ยว
เนี่ยคุณผู้ชมอย่างที่เห็นนะคะก็คือเนี่ยถ่ายกันหน้าบ้านเลย
แล้วก็ส่งคลิปเพื่อนบ้านจับหมาแขวนคอตัดเขี้ยวมาให้
พอถามว่าทำไมทำแบบนี้เพื่อนบ้านก็ตอบกลับมาบอกว่า
ก็โกรธอะก็ถูกหมาตัวนี้กัด
เขาบอกว่าเรื่องเกิดขึ้นที่อำเภอลองจังหวัดแพร่
ไปหานายผลมากมายวัยหกสิบสามปีเจ้าของหมา
ก็รู้มาว่าวันที่สิบเก้ามกราคมที่ผ่านมาเนี่ย

เห็นนางดวงดาวใจยุวัยสี่สิบสี่ปีเพื่อนบ้าน
กำลังเอาหมาเขาเนี่ยแขวนคอติดกับรั้วเหล็ก

แล้วก็เอากันไกลมาตัดฟันมันด้วย
แต่เขาบอกมาบอกผมแล้ว อืม เขาบอกบอก
เขาก็ลากมาฉีดยาที่โรงพยาบาลเขาเขาก็เก็บความแค่

พอไปถามนางดวงดาวอะค่ะเธอบอกว่าทำจริง

แล้วก็เล่าให้ฟังว่าเคยถูกหมาตัวนี้กัดมาสองครั้งแล้ว
ครั้งแรกเคยไปบอกเจ้าของแล้วนะ

เธอบอกก็ไปบอกแล้วแต่เจ้าของไม่รับผิดชอบ
ทีนี้ครั้งล่าสุดก็ต้องไปทำแผลที่โรงพยาบาลเองอีก

ที่ผ่านมาก็มีเพื่อนบ้านคนอื่นถูกหมากัดมาแล้วด้วย
แล้วก็ชี้แจงบอกว่าวันเกิดเหตุ
หมามันเห่าแล้วก็กัดที่แขนค่ะ
ก็เลยลากมันเข้าไปในบ้านด้วยการดึงปลอกคอ
เอาเชือกมัดไว้แล้วก็เอากันไกลที่ตัดกิ่งไม้เนี่ย
มาตัดเขี้ยวมันไปสี่ซี่ตีสั่งสอนแล้วถึงค่อยปล่อยมันไป
ทีนี้หลังเกิดเหตุก็เลยไปเจรจากันที่บ้านผู้ใหญ่บ้านไง
เธอก็บอกว่าก็ให้เลิกแล้วต่อกันเถอะ
ที่ถูกหมากัดก็จะไม่เอาเรื่องก็แล้วกัน
แต่ในผลที่เป็นเจ้าของหมาเนี่ยบอกว่าเรียกร้องค่าเลี้ยงดูสุนัขห้าพันบาท
แล้วก็บอกด้วยว่าจะเอาหมาไปทำอะไรก็ตามใจเอาห้าพันบาทมา
เธอก็ไม่ยอมค่ะครับ

แล้วหลังจากตัดเขี้ยวเสร็จแล้วยังได้ปล่อย

แล้วทีนี้ไปบ้านผู้ใหญ่แต่ว่าผู้ใหญ่เปิ่นพยายามไก่เกลี่ย
แล้วมีกำกำหนึ่งเจ้าของหมาบอกว่า เอาไปเลยห้าปัน

ข้าพเจ้าก็เลยบอกว่าพระเจ้าจะเอาไปเนี่ยหยังหมาตัวเนี้ย
ทีนี้เปิ่นว่าถ้าบ่เอาแล้วก็คือบ่ยอมละจะเอาเรื่อง
เป็นจะได้คุ้มครองหมาแต่ไม่ได้คุ้มครองคน
นี่แหละค่ะเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นที่หลายคนพูดนะบอกว่า
คุ้มครองแต่สัตว์แล้วคนที่โดนสัตว์ทำร้ายไม่มีอะไรคุ้มครองบ้างเหรอ
เกิดเหตุการณ์แบบนี้บ่อยครั้งสุดท้ายคนก็เป็นฝ่ายผิด
แต่แต่ต้องบอกก่อนนะคะว่าคดีนี้โดนทั้งคู่นะคะ
คือเจ้าของหมาเนี่ยถูกดำเนินคดีข้อหาปล่อยให้สัตว์เลี้ยงตนเองไปทำร้ายผู้อื่นได้รับบาดเจ็บค่ะ
ส่วนตัวเพื่อนบ้านเองแน่นอนก็ต้องโดนอยู่แล้วสำหรับข้อหาทารุณกรรมสัตว์

คนที่เลี้ยงสัตว์เลี้ยงจะเป็นหมาเป็นแมวหรืออะไรก็ตามความรับผิดชอบของคุณคือต้องดูแลมันให้ดี
อย่าให้มันไปเดินเพ่นผ้าหรือปล่อยมันไปอยู่บ้านใครต่อใครมันไม่ได้ค่ะ
หรือปล่อยให้ไปถ่ายหน้าบ้านเขาไปทำอะไรเรียราชเข้าบ้านนู้นออกบ้านนี้
มันมันเดือดร้อนเพื่อนบ้านบางคนอาจจะไม่ได้ชอบสัตว์เลี้ยง
นี่คือความรับผิดชอบที่คุณต้องดูแลให้ดีไม่ให้มันไปก่อความรำคาญ
ในขณะเดียวกันเพื่อนบ้านเองถ้ามีปัญหาแบบนี้ไม่อยากให้ลงกับสัตว์
สัตว์ก็คือสัตว์คือมันมัน มันมันคือตามสัญชาตญาณมันก็ไม่รู้ว่าอะไรทำได้ไม่ได้ ไปแจ้งความเอา ไปแจ้งความ
อยากให้มาคุยกับคนคุยกับเจ้าของก่อนถ้าไม่ได้จริงก็ให้มันเป็นไปตามกฎหมาย
แต่ไม่อยากให้ไปลงกับสัตว์แบบนี้เข้าใจว่าเป็นอารมณ์แต่ก็สุดท้ายแล้วมันเข้าตัวกันหมดอะค่ะ
เพราะสุดท้ายคุณก็ต้องถูกดำเนินคดีด้วยเหมือนกันนะครับ